พาไปนะครับที่จังหวัดอ่างทองวัดแห่งนี้เนี่ยเขามีจุดเด่นก็คือมีพระพุทธรูปเยอะมาก
หลายคนสงสัยทำไมต้องมีพระพุทธรูปเยอะขนาดนี้เขาเอาไว้ทำอะไรติดตามคำตอบกันครับ
อะเดี๋ยวผมค่อยๆเล่าให้ฟังนะพาไปที่วัดนางชำตำบลคลองขนักอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ
ที่นี่เนี่ยเห็นไหมพระพุทธรูปเพียบเลยเป็นพระพุทธรูปเนี่ยขนาดใหญ่จำนวนหนึ่งร้อยเก้าองค์ปางมารวิชัยหน้าตักกว้าง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรสูงเนี่ยก็ประมาณสองเมตร
เห็นแบบนี้แล้วหลายคนสงสัยทำไมต้องมีเยอะขนาดนี้ก็บอกกันตรงนี้เลยครับว่าพระพุทธรูปที่ตั้งประดิษฐานอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเอาไว้สำหรับเก็บอัฐิ
เก็บไว้ที่ฐานของพระพุทธรูปคือทำแบบนี้แล้วเขาว่ากันว่า
มันก็ดึงดูดใจพุทธศาสนิกชนให้เข้าวัด
แล้วก็แทนที่จะมาสร้างเป็น กำพงกำแพงอะไรก็ว่าไป
เขาบอกว่าอาทิเนี่ยสามารถนำมาเก็บวางเอาไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ของบรรพบุรุษรวมถึงได้กราบไหว้พระอีกด้วย
เพื่อความเป็นสิริมงคลคือเอาเขาน่าจะวางเอาไว้ในฐาน
นะคุณจะวางเอาไว้ข้างในนั่นแหละส่วน
ทั้งนี้ครับที่วัดนางชำเนี่ยเขาบอกว่า
เขาเนี่ยไม่ได้มีที่เก็บอาถิแปลกอย่างเดียวนะ

ไม่ได้เอาไว้ผ่าตัด ใหญ่มากไม่ใช่ไม่ใช่หมอทำผ่าตัดนะคะ มันเป็นหมออะไร เออคนละอย่างกัน แต่เป็นมีดหมอที่ลงอาคม
มีอัคระวิชาอยู่ที่นี่นะครับและเป็นมีดหมอที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
เขาบอกว่าสร้างด้วยไม้มะม่วงป่าที่ยาวถึงสี่จุดหกสี่เมตร

ใครจำไม่ได้ไม่เป็นไรผมก็ยังจำไม่ได้เลย

คุณผู้ชมฮะใครที่ไปที่นี่นะ
ก็ลองไปสักการะไปกราบไหว้กันดูนะครับ
เขาบอกว่าก็ได้โชคได้ลาบกลับไป

แต่สิ่งหนึ่งที่ได้ไปก็คือความสงบจิตสงบใจ

เพราะฉะนั้นใครที่ไปจังหวัดอ่างทอง
ก็ลองไปที่วัดนางชำตำบลคลองขนักอำเภอวิเศษชัยชาญ
ย้ำอีกทีจังหวัดอ่างทอง